ยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะคู่เอกสงครามเข่า
ความพร้อมข้อมูลจะเป็นอย่างไรติดตามกับคนนี้เลยค่ะคุณเอกชุมพรค่ะ
เอาละครับมาดูกันที่ฝั่งมุมแดงกันก่อนนะครับ
รายนี้นี่วานอนธมินลูกนิมิตสิงคลองสี่
มวยเข่าพันแกร่งเก่าเกมแม้ว่าอยู่ในช่วงท้ายปลายอาชีพ
แต่ว่าไฟล์ล่าสุดที่โชว์ฟอร์มสวยสดงดงามนะครับ

ด้วยการชนะทวนกกรรมนาศที่อ้อมน้อย
มีผู้ใหญ่ห้อยทวีศักดิ์สิงหคลองสี่ดูแลการฟิตซ้อม
แก้ทางมวยบอกว่ายกหนึ่งยกสองนี่
เล่นลูกฝีมือมีแข้งหนักไปขู่เด็ก
แต่ว่าถ้าเด็กไม่กลัวก็ยกสามยกสี่เดินบู้ตะคุบวงใน
เล่นเขาอาชีพตามสไตล์ครับ
โอ้โหพี่ไฟล์ที่ผ่านมาเจอทวน
ดูร่างกายดูอะไรเหมือนกลับมาสิบสี่ครั้งนะ
ไฟล์นี้เจอกับเด็กพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่น

ก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่ประมาทครับ

ไฟล์นี้เต็มที่เต็มถังร่างกายนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ร้อยนะต่อยจนล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
วางแผนการชกไงบ้างครับไฟล์นี้เจอกับพลอยวิทยาเขาเป็นมวยเข่า

ก็ต้นก็ฝีมือไปก่อนครับ
พอยกสามก็ตีเลยบู๊เลยครับ

ยกสามยกสี่นี่ได้เห็นสงครามเขาแน่นอน
ต้นยกหนึ่งยกสองนี่มีอาวุธอะไรหนักไปให้เขาไหม
ก็มีแข้งครับแข้งขวาครับซ้ายครับครับ
ก็หนึ่งสองนี่มีทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายไปขู่เด็กถ้าเด็กไม่กลัว
ก็เข่าเลยครับ แลกกันเลยครับ

ขุนเข่าจากแดนสตอพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
ก็เป็นมวยของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
คนดังจากทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ช่วงหลังก็ฟอร์มสดชนะสองไฟล์ติด
นี้ก็เก็บผ้าเก็บผ่อนมาซ้อมกับผู้ช่วยสัตว์อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ที่ค่ายโมเดชรัฐก็ซ้อมอยู่ที่หมู่บ้านสัมมากรซอยรามคำแหงร้อยสิบสอง
วางแผนการชกก็จะชวนทะเลาะตั้งแต่หัววัน
ส่วนยกสามยกสี่ก็เดินบู้ปล้ำตีวงใน
อาศัยความสดบทความเก่าครับ
แล้วเที่ยวนี้เจอกับลูกนิมิตนี่เขาเก๋ากว่านะ

ครับ ก็บนเวทีครับ เราตั้งรับมีทุกลูกเขานี่มีสู้แน่นอนอะสุดท้ายฝากอะไร
ถึงแฟนมวยไว้ว่าไฟล์นี้เราเต็ม
ที่แน่นอน แล้วก็เชียร์เรานี่ไม่ผิดหวังนะ เราสดกว่าอะ ครับก็พลอยวิทยาไฟต์นี้เต็มที่ครับเชียร์ผมด้วย ครับ เชียร์ได้ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปิดท้ายด้วย
ใช้เอาชนะแหมแบบว่าเป็นไฟล์ประทับใจก็ว่า

พิทักษ์ชัยที่ราชดำเนินแล้วก็เคยเตะก้านคอน็อก
ยานี่ก็เป็นมวยเข่า
ฟอร์มสดนะครับล็อกในเหนียวแน่นครับอาวุธเด็ดก็คือเข่าเหมือนกันนะครับ
ชนะน็อกปิ่นมณีศิษย์สารวจียกสองที่ราชดำเนินครับ
แล้วก็เคยใช้เข่าชนะน็อกพันพยักษโคกชะงายยกสี่ที่จังหวัดระนองครับ
มวยคู่นี้สงครามเข่าเดือดระหว่างคลื่นลูกเก่าปะทะคลื่นลูกใหม่
ความสดของพลอยวิทยาหรือว่าความเก่าของลูกนิมิตร
ที่จะพิชิตเข้าป้ายหาคำตอบพร้อมกัน

จะชกเป็นคู่เอกนำรายการพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
ศึกยอดมวยไทยรัฐเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี

โปรดติดตามตอนต่อไป